ขอของดีของเด็ดจากพญาบึ้งครับ
โอ้โหพญาบึ้งต้องไปที่ไหนอะ
อ่างทอง วัดโบสถ์ราชศรัทธาตะบนบารกรรมอำเภอโพทองจังหวัดอ่างทองฮะ
เหล่าบรรดาลนักเสี่ยงโชคต้องบอกแบบนี้จริง
มาพร้อมกับอุปกรณ์ฮะ ธูปทำการจุดแล้วขอขมาก่อน ค่ะ
แล้วทำการกรอกมันลงไปกับไอ้เลขสลากที่เขียนเอาไว้

เดี๋ยวดูไปนะว่าผลงานรอบนี้เป็นอย่างไรกันบ้าง
เพราะว่าบึ้งก็ใช้เวลาอยู่พักหนึ่งเหมือนกัน
แต่คนที่เขาถ่ายเขาก็ต้องใช้ความอดทน
รออยากจะได้ของดีของเด็ดก็ต้องรอกันหน่อยสิจ๊ะ
แล้วก็คลี่คลายออกมาเฮ้ย ได้มาแล้วหนึ่งนะ
อย่ารอช้าดูผลงานกันเลยละกัน
เป็นแบบนี้คุณผู้ชมฮะจะเป็นไปตามนั้นหรือเปล่าเราไม่รู้หรอกนะ
เพราะว่าเท่าที่เคยเล่าข่าวเรื่องของบึ้งเนี่ย
ก็ทำให้ใครต่อใครบึ้งมาแล้วเยอะแยะมากมาย

ไหนคว่ำยังไง คว่ำอย่างนี้เลยเหรอ โอ้โห ขอดูชัดๆสิ เออแล้วตาตาเป็นยังไงตาตาเศร้าไหม ตาเศร้าร้องไห้ไหม ตาแข็งอะคุณวันนี้ ตาแข็งอะโดนตัวไหนมาเนี่ยคุณ คุณ คุณ ค้างไปแล้ว อันนี้ คือช็อกไป แล้ว คุณ ชนะ คุณชนะ คุณชนะ

เออ ตกใจตัวเอง กลัวเหมือนกันนะจริง

มก็กลัวคือทีวีนึกว่าเป็นอะไร

เอาทุบแล้วนะนิดเดียว